อ๋อไฟส่องหน้าน้องดอมไม่ชัดเหรอ
โอ้โหไม่ได้แล้วอ๋อถึงถึงหน้าไทยรัฐแล้วค่ะเดี๋ยวซ่อมให้
ไฟส่องหน้าคุณน้ำแข็งก็เป็นเอางั้นไม่เป็นไรค่ะซ่อมคนเดียวก่อน
พี่ดอมก่อนให้พี่ดอมก่อน
แล้วพอฝนตกก็มีปัญหาเรื่องของไฟฟ้าเข้ามางานเข้าแน่น
หลายคนบอกว่ามันเกี่ยวกันเหรอฝนตกไฟดับไฟมีปัญหาเกี่ยว
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ตอนนี้เช็คเรื่องของสภาพอากาศก่อน
ว่าเราจะต้องทำงานซ่อมไฟฟ้าเนี่ยไปนานอีกแค่ไหน

่อมฝนยังคงพาดผ่านทางตอนบนของประเทศ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน
และพาดยาวไปจนถึงประเทศลาวนู่น
บวกกับลมมรสุมประจำฤดูกำลังค่อนข้างแรงค่ะ
ทำงานสองตัวนี้พร้อมกันทำให้พื้นที่ต้นสัปดาห์แบบนี้

ทั่วไทยนี่ก็คือภาคเหนือภาคอีสาน
ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้คือตกหมดเลย
แต่ว่าบางพื้นที่ก็จะหนักแตกต่างกันไปนะคะ

ในพื้นที่ชายฝั่งของทะเลตะวันออกตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
จันทบุรีระยองตราดเริ่มมีฝนในช่วงเช้า
หลังจากนั้นค่ะช่วงเที่ยงวันนี้ฝนค่อนข้างมาเร็วนะ
เที่ยงเริ่มก่อตัวแล้วฟ้าอาจจะครึ้มแล้วนะคะ
เน้นทางตอนบนของประเทศเลยค่ะ
โดยเฉพาะภาคเหนือตรงนู้นโอ้ยเขย่งไปไม่ถึงเลย
ที่เห็นเป็นสายฟ้าแบบนี้และเป็นสีเหลืองจนถึงสีส้ม
จะเป็นฝนฟ้าขนองนะระมัดระวังนะคะพื้นที่ภาคเหนือ
และจะตกแช่แบบนี้ไปจนถึงช่วงค่ำ

ภาคอีสานตอนบนตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไป
ฝนฟ้าขนองจะเกิดขึ้นในพื้นที่ของท่านค่ะ

เรือเล็กต้องงดออกจากฝั่งเอาอย่างต่ำเลยนะ
งดออกจากฝั่งไปจนถึงช่วงกลางสัปดาห์
ส่วนอ่าวไทยอ่าวไทยก็ไม่น้อยหน้าค่ะ

เรือเล็กต้องระมัดระวังในการเดินเรือด้วย
อากาศช่วงนี้พอมีฝนตกลงมา

เฉลี่ยประมาณอยู่ที่ ยี่สิบห้า ไม่เกิน สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
แต่ว่าก่อนที่ฝนจะตกอาจจะมีอากาศร้อนอบอ้าวได้บ้างนะจ๊ะ